คุณผู้ชมฮะเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ
ก็ต้องเตือนไว้เป็นอุทาหรณ์เวลาขับรถขับรา
ระวังพวกอุปกรณ์ต่างด้วยนะคุณ

ถ้ามันหล่นอยู่ตรงโอ้โหตรงเท้าเนี่ย
มันไปขัดเบรกได้หรือว่ารองเท้าของท่านเอง

รองเท้าแตะรองเท้าผ้าใบมันก็อาจจะเป็นสาเหตุได้นะครับ
เพราะว่าถ้ารองเท้ามันใส่แล้วไม่ถนัด

มันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้คุณ
รถกระบะคันนี้เพิ่งจะเปลี่ยนป้ายแดงเป็นป้ายขาวได้สองวันเองนะครับ
ก็พุ่งทะยานเข้าไปชนในอาคารพาณิชย์สูงสี่ชั้น
ซึ่งเป็นบ้านของเขาเองนี่แหละครับคุณดูสิ

ทะเบียน สาม ทพนนขออภัยชกชแปด

พุ่งเข้าไปชนบ้านเลขที่ สามสิบสองทับเจ็ดหกเจ็ด
ภายในซอยประชาอุทิศ ห้าสิบแปดทับสอง ถนนประชาอุทิศ
แขวงและเขตทุ่งครุกรุงเทพมหานครนะครับ
สภาพรถด้านหน้าแน่นอนแล้วพังยับเลยนะครับ
เพราะว่าไปชนประตูอาคารพาณิชย์หลังดังกล่าว

นี่ประตูพังแบบนี้เป็นประตูเหล็กเนี่ยนะครับ
ก็พุ่งเข้าไปถึงกลางบ้านเลยนะคุณนะ
ข้าวของภายในบ้านเสียหายกระจัดกระจายเลยนะครับ

คือแฟนสาวของคนขับรถนะครับ
คือนางสาวหัทไทยพัฒน์เพลงสันเทีย
ซึ่งนอนร้องควนคลางด้วยความเจ็บปวดเลยล่ะฮะ
เนื่องจากขาข้างขวานะคุณนะ

จนกระดูกหน้าแข้งโผล่คุณ

เจ้าหน้าที่ช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบางมดนะครับ
ส่วนคนขับรถกระบะคันนี้
ก็คือแฟนของผู้หญิงคนนี้คุณ
เขาเพิ่งจะหัดขับรถใหม่นะ
นายอุดมพงศ์กลันธานนท์เนี่ย

แล้วทีนี้ตอนขับรถจะเข้าจอด
ตรงที่จอดหน้าอาคารพาณิชย์หน้าบ้านเนี่ยนะครับ
แฟนสาวนั่งรออยู่ตรงลานจอด
แล้วเป็นจังหวะที่เขากำลังเหยียบคันเร่ง

และรองเท้าของเขามันไปติดคันเร่ง

พอคันเร่งค้างมันก็พุ่งเข้าไปชน

แล้วก็ชนทั้งอาคารพาณิชย์บ้านของเขาเองนะครับ
เขาตกใจมากรีบวิ่งลงมาดูแฟน
ตอนนั้นโอ้โหเห็นเลือดออกแล้วขาบิดผิดรูปเลยนะฮะ
ทำอะไรไม่ถูกเขาบอกทั้งตกใจแล้วก็เสียใจเลยนะครับ
เลยไปเลยอะพี่ อ๋อ แล้วเราจะไปไหน ไม่ผมจะขับรถอ้อมวนนี่อะพี่ เพราะผมก็จะหัดขับแบบเพิ่ง ใช่ครับ ครับผม อ้อมวนเพื่อ หัดขับรถว่างั้น อ๋อโอเค เออนะครับ
ถามว่าคนในบ้านมีไหมมีนะคุณนะ
คือนางสาวนรมนเพชรัตน์อายุห้าสิบห้าปีนะครับ
ซึ่งเธอก็เปิดเผยนะบอกโหมันเหตุระทึกจริงนะฮะ
ปกติจะนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านทุกวัน
จะขึ้นบ้านก็ประมาณสี่ทุ่มแล้ว
แต่เมื่อคืนไม่รู้นึกยังไงนะ

ถ้าเกิดยังนั่งอยู่สี่ทุ่มนี่คือคงโดนพุ่งชนแน่

เพราะว่าพอสามทุ่มเดินขึ้นข้างบนไปแล้ว
ถึงสิบห้านาทีสักประมาณสามทุ่มสิบห้านะคุณ
รถคันนี้โครมโครมเข้ามาเต็มเลย
อยู่ชั้นสองเธอชะโงกหน้าลงมาดู
ปรากฏโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ลงมาดูอีกทีเห็นบ้านพังหมดเลยนะครับ
ส่วนค่าเสียหายทั้งหมดต้องรอที่บริษัทประกันมาตรวจสอบแล้วก็ประเมินความเสียหายนะครับ
ส่วนคนขับรถเองที่นำตัวไปลงบันทึกวัน

เพื่อรอการดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ
แต่ว่าเขาก็ได้บทเรียนแล้วนะคุณนะ
ในเรื่องของการขับรถแล้วโดยเฉพาะยิ่งเพิ่งหัดขับด้วย